อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องตามแล้วก็ต้องเตือนเลยค่ะ
พี่น้องชาวใต้ช่วงนี้ต้องระวังจริงที่อื่นเขาหนาวกันแล้ว
แต่ว่าทางใต้เนี่ยนะคะยังต้องเจอกับสภาพแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมน้ำท่วมนะคะหลายพื้นที่เลยเพราะว่าอย่างที่คุณนัทพงศ์เตือนแล้วค่ะ
ฝนตกอย่างต่อเนื่องจริงสุราธานีตอนนี้เจ็ดอำเภอนะคะ
เจอฝนทั้งคืนแล้วเช้ามาก็อยู่ในสภาพนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นสภาพช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะน้ำท่วมขังต่อเนื่อง
เพราะว่าฝนตกทั้งคืนนะคะที่ตำบลนาศาลนะคะ
วัดน้ำได้มากที่สุด สองร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ระดับน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนยังคงสูง
หลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชมโหพี่น้องชาวใต้เรียกว่าตลอดเลยนะคะ
ช่วงหน้าฝนนี้เจอหนักเลยปีนี้นะคะแล้วก็ถ้าดูภาพรวมเนี่ย
ยังคงเจอน้ำท่วมเจ็ดอำเภอด้วยกันนะคะคลี่คลายแล้วห้าอำเภอก็คืออำเภอเกาะพะงัน
ดอนศักดิ์ท่าชนะชัยยาท่าฉางแต่ยังวางใจไม่ได้นะคะ
ยังต้องติดตามสถานการณ์เป็นระยะค่ะ นี่ค่ะดูโหดูสภาพน้ำนี่เจอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ฝนตกไม่หยุดเลยชุมพรค่ะชุมพรเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ
ที่เจอแล้วสามระลอกในรอบสามเดือนค่ะล่าสุดจังหวัดต้องเปิดศูนย์บัญชาการ
เหตุการณ์ล่วงหน้าเพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเลยค่ะ
ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงความแรงของฝนเนี่ยอยู่ที่ระดับห้า
แช่ไว้แบบนี้เลย สามถึงสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมรับมืออุทกภัยจากน้ำป่าเลยนะคะ
ตั้งแต่อำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวนอำเภอละแหม่นะคะ
คุณผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้นะคะดูไทยรัฐทีวีก็เตรียมตัว
เขาบอกว่าต้องระวังปัญหาเรื่องน้ำป่าที่จะมาอย่างรวดเร็ว
อาจจะทำให้ท่วมรุนแรงในหลายพื้นที่เลยนะคะ
เตรียมตัวรับมือกันหน่อยค่ะนครศรีธรรมราชค่ะ
ยังไม่หยุดเหมือนกันนะคะฝนหลายชุมชนของตัวเมืองก็เจอปัญหาน้ำท่วมสูงนะคะ
หกสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเข้าออกชุมชนตอนนี้ต้องลุยน้ำแล้วค่ะ
ที่ก็ใช้เรือนะคะอำเภอพระพรมเขตติดต่ออำเภอเมือง
ก็ยังเจอปัญหาน้ำปากหลากท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกระจายเป็นวงกว้างค่ะ
โอ้โหส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทางใต้เลยค่ะ
อีกหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะที่ยังต้องเจอน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ